เหมือนกันนะครับไปเจอกับอะไรก็ไม่รู้ไปอยู่บนเสาไฟ
เสาไฟที่มันสูงมากอยู่กลางถนนน่ะ
นกหรือเปล่า นกบิน เอ้ยนกเหรอ นกมันธรรมดาไปต้องนี่เลยงูเหลือม เกาะเสาไฟไง
อยากเล่นของสูงใช่ไหมงั้นไปดูกันหน่อยว่าสูงขนาดไหนครับ
แค่รออยู่ตรงนั้น จะปีนขึ้นไปหา
ไม่ต้องลอยลงมา อยู่บนฟ้านั่นละดีเป็นดาวประดับฟ้า
รอคนรักจริงคนนี้ต้องมีสักวัน
จะไปให้เธอที่ตรงนั้นไปอยู่เคียงข้างเสาไฟ
เดี๋ยวนะคะคุณไม่ต้องขึ้นไปค่ะเอางูลงมาดีกว่า
เพลงนี้คือเพลงดาวประดับฟ้า
ของพี่แมวจิรษักเปลี่ยนใหม่เป็นงูเหลือมประดับเสาไฟ
แต่ว่าอยากจะมอบอีกหนึ่งเพลงให้เพลงอะไร
ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปเถอะ
ก็ไปถึงจริง ไปถึงบนยอดเสาไฟ
งูเหลือมที่ไหนมันถึงได้เลื้อยขึ้นไปบนยอดเสาไฟแบบนี้
เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเจอไปเจอที่กระบี่
โอ้โหฮือฮาสิครับเพราะคนที่เขาขับรถสัญจรผ่านไปผ่านมา
เขาก็กลัวเกิดมันหล่นแบะลงมาในรถเขาทำไง
หล่นฟับลงมาเนอะเรียบร้อย
มีที่ตั้งเยอะไม่ขึ้นไปขึ้นบนเสาไฟกลางถนน
แต่ว่าไม่น่าหล่นดูจากการรัดตัวของเสาไฟกับงูแล้วนั้น
ก็ค่อนข้างจะแน่นอยู่ ดูสิคะเป็นปมใช่ค่ะ
งูเหลือมตัวนี้มันยาวสักประมาณห้าเมตรได้นะ
ยาวมากแล้วการที่มันจะเลื้อยขึ้นไปบนนั้นน่ะ
ไอ้เสาไฟเนี่ยมันสูงจากพื้นดินประมาณตั้งสิบห้าเมตร
มันไม่ใช่แบบว่า ต้นแบบเตี้ยๆสั้นๆนะ สูงนะ ขึ้นไปได้ ค่ะ
แถวนี้เขาเรียกว่าถนนเพชรเกษมช่วงใกล้สี่แยกตลาดเก่าหน้า
วัดควรสบายในเขตเทศบาลเมืองกระบีอยู่แถวอำเภอเมืองเลยอะ

ทีนี้พี่เขาก็ไปจัดการเอาลงมาให้ได้
แต่ในช่วงที่กำลังจะเอาลงมาเนี่ยนะบอกเลยว่ามันสนุกมาก
มาก สนุกจริงโอ้โหมีแต่กองเชียร์ สนุกด้วยเหรอ
ผมอยากให้ไปดูบรรยากาศแล้วไปฟังเสียงดูว่าเขามันขนาดไหน
บันจี้จัมป์

เหมือนโดดบันจี้จัมป์คุณดูดิ
งูเล่นบัญจี้จำ เด้งดึงอะ แล้วตัวมันก็ยาวอยู่แล้ว

ใครไม่รู้อยู่ข้างล่างแล้วมันโดนใส่หัว นี่ไงเขาถึงกรี๊ดกันขนาดนั้นไงคุณ
นี่คือช่วงจังหวะที่เอาบ่วงไปคล้องคอมันได้
มันยากนะที่จะเอาเจ้างูเหลือมที่มันขึ้นไปอยู่บนเสาไฟที่สูงถึงสิบห้าเมตรเนี่ย
เอาลงมาให้ได้เพราะปกติเวลาเราเจอมันจะไปอยู่ตามซอกตามหลืบ
เขาก็ทิ้มไอ้ไม้พันนี้เข้าไปที่มีบ่วงคล้องคอดึงออกมาสบาย
สบายแต่นี่ต้อง นั่งกระเช้าไฟฟ้าขึ้นไปเพื่อไปเอามันลงมา
ใหญ่มากตัวใหญ่มากคุณอุ้ย
เป็นไงนะเขาใช้เวลาอยู่นานนะครับกว่าจะเอาเจ้างูเหลือมตัวนี้ลงมาได้
แต่สุดท้ายก็เอามันลงมาจนได้สำเร็จนะครับ
แน่นอนฮือฮาสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านที่เขามาดูงู
แล้วทุกคนต่างก็รู้ดีว่าการไปครั้งนี้เราจะต้องไปดูอะไร
ดูอะไรอะ ดูอะไร คะ ดูรถ ไงรถคันที่กินอะ
ดูงูอะดูงูลายงูก็ได้อะ
ไม่ใช่ คุณผู้ชมดูไปเรื่อยกับผม อะไรเรา

ได้ได้ได้ ได้ปั๊บ มันจะ เฮ้ย แวบเดียว อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เนี่ย ดิฉันบอกแล้วคุณไม่เชื่อ

ให้เป็นเรื่องของวิจารณญาณของคุณผู้ชมที่จะต้องใช้ในการดูข่าวนี้
แล้วเราให้ดูเนี่ยเพื่อให้ดูว่าเขาจับงูให้แล้วได้เรียบ
ร้อยแล้วก็มันสร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้าน

ทะเบียนรถที่มารับเจ้างูตัวนี้ไปนะจบ
แล้วก็ไม่ต้องไปกลัวว่าเจ้างูตัวนี้จะเป็นอะไร
เพราะว่าเขาจะเอามันกลับคืนสู่

ชอบอยู่บนนี้อยู่แล้วอยู่บนที่สูง
เอามือลง เอามือลงเอามือลง